คุณผู้ชมค่ะไปอัปเดตราคาอาหารในตลาดสดกับเรากันหน่อยนะ
ไปดูซิว่าวันนี้ราคามีการปรับเปลี่ยนยังไงหรือไม่ค่ะ

หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม

เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองค่ะ
ต่อกันที่ราคาของผักกันหน่อยหลายคนตั้งตารอกันนะคะ
ราคาของผักกาดขาวกิโลกรัมละยี่สิบบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละสองร้อยบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละสี่สิบบาทค่ะ
เอาล่ะราคายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนจากเมื่อวานนี้นะคะ
แต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่าราคาของผักก็เริ่มลดลงมาบ้างแล้ว